เขาไปเอาทรัพย์สินมีค่าต่างกวาดออกไป

สร้อยของเขาเนี่ยสร้อยคอที่เขามีฟันคุณพ่อเลี่ยมกรอบเนี่ย

เจ้าของบ้านบอกว่าจะเอาอันนี้แหละไปเป็นหลักฐาน
ในการตามตัวเจ้าโจรคนนี้มาดำเนินคดีต่อนะคะ
เหตุที่คนร้ายงัดหน้าต่างบ้านของพนักงาน
ที่ทำการประปาอบตบางอ้อ

แล้วไปขโมยทรัพย์สินหลายรายการเลย

หน้าต่างก็โดนงัดกรอนออกไป
อ้าออกข้าวของในบ้านนี้มันกระจุยกระจายนี่เห็นไหม
กรมันเนี่ยมันงอแบบนี้เลยค่ะ
ข้าวของในบ้านก็โดนรื้อค้น
สร้อยข้อมือเงินหลวงพ่อรวย
หนักสี่บาทหนึ่งเส้นหายไป
แหวนทองสองสลึงสามวง
แล้วก็มีพระเครื่องหายไป
ส่วนสร้อยคอทองคำเนี่ยนะคะ
ที่คนร้ายทำตกอยู่ที่พื้นข้างหน้าต่าง
เห็นไหมแล้วนายสุรศักดิ์
พลพยุหาคีรีซึ่งเป็นผู้เสียหายเขาบอกแบบนี้
เขาเป็นพนักงานอบตบางอ้อ
ดูแลเรื่องน้ำปลาปลาพักอยู่กับเมียเขานั่นแหละ
ตอนเช้าออกไปทำงานพอตอนเย็นกลับมาปั๊บ

พอมาถึงปั๊บเจอหน้าต่างถูกงัดแบบนี้
แล้วตรวจสอบทรัพย์สินดูอ้าวโดนคนร้ายเอาไป
รวมถึงสิ่งที่เขาเสียดายมากที่สุดคือฟันของพ่อที่เลี่ยมทองไว้
คือคนร้ายเนี่ยกะจะเอาไปด้วยแต่ยังทำตกไว้เนี่ย
คือเจ้าของบ้านดีใจมากนะที่คนร้ายไม่ได้อันนี้ไป
เพราะเป็นฟันของพ่อเขาที่ตอนเผาร่างพ่อยังเหลือฟัน
เขาก็เลยเอามาเลี่ยมใส่ทองไว้แบบนี้ แล้วก็ห้อยคอ ใส่กรอบเอาไว้
แต่วันที่คนร้ายมาเขาเอาไว้ที่บ้านทีนี้เจ้าของบ้านมาจะโอ้โหไหว้เลยอะ
ใช่ไหว้เลยเพราะว่าเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
ดีใจมากลองดูช็อตนี้ค่ะ ครับ เป็นเหรียญชุด เยอะไหม ก็เยอะพระย่อย
ไม่ได้มีพระมีราคาผมก็ดูไม่เป็นเขาให้มาผมก็ใส่กล่องใส่กล่อง แล้วทองนี่หนักเท่าไหร่นะ ทองอันนี้บาทนึงครับ แล้วก็แหวนอีกสองวงบาทห้าสิบ แต่ทองชุดใหญ่ผมไม่รู้ว่าเมียผมเอาไว้ไหนผมพาเมียไป ครับ
หาหมอที่ปราจีนครับ ออกไปเที่ยงครับ กลับมาถึงนี่บ่ายสาม แล้วก็ให้แม่รอบนรถปุ๊บผมจะมาเอาเครื่องมือไปทำไฟให้แม่ปุ๊บผมมาผมเห็นหน้าต่างเปิดปุ๊บ ผมก็วิ่งไปบอกแม่แม่ก็ลงรถมาผมก็เปิดประตูเข้าไปดู ครับ ออกไปเวลากี่โมง เที่ยง ครับ อือฮึ นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เจ้าโจรมันเอาไปไม่ได้
เขาดีใจมากนะเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาเหมือนกับว่าถึงแม้พ่อจะไม่อยู่แล้วแต่ก็มีเนี่ยแหละค่ะ
ฟันของคุณพ่ออันนี้คือเผาไปแล้วนะถ้าเผาไม่หมดเอามาใส่กรอบไว้
เหมือนกับมีคุณพ่ออยู่ใกล้ ตำรวจนี่มาเก็บร่องรอยต่างๆไป
แล้วก็ประสานกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานให้มาเก็บลายนิ้วมือแฝง
จะได้ตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปด้วยค่ะ ครับ